คือต้องพูดแบบนี้ก่อนเพราะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ตำรวจเขาจะเข้าค้นบ้าน
จากกรณีที่พ่อกับแม่ไปร้องทุกข์บอกว่า
ลูกชายเนี่ยลูกในไส้เนี่ยกับเมียแล้วครอบครัวเมีย
พาไปขังไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน

จะเอาเงินร้อยล้านบาทจะฮุบสมบัติว่างั้นเถอะ

ปีสองพันหกสิบสามเฮียโตกับเจ๊ติ๋ม
เฮียโตกับเจ๊ติ๋มเป็นสามีภรรยากัน
ถูกลูกชายลูกสะพ้ายและครอบครัวของลูกสะพ้าย
ขังไว้นานสองปีให้กินข้าวผสมยาพิษด้วย
บอกเป็นยาสลบหมูนะครับ

ลูกชายก็ตามไปพาออกมา
แล้วก็ไปขังไว้ที่บ้านลูกสะพ้ายนะครับ
ในห้องที่เราให้คุณผู้ชมทำให้ดูเนี่ยนะฮะ
กว้างเท่านี้ยาวเท่านี้นะครับสี่คูณแปดเมตร
แยกขังกับภรรยานะปิดประตูหน้าต่าง
ไม่ให้เห็นเดือนไม่ให้เห็นตะวันกันล่ะ
ปีสองพันหกสิบห้าลูกชายพาไปอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ

เฮียโตก็ขอความช่วยเหลือจากคนที่มาส่งพัสดุ
บอกว่าเอาจดหมายนี้ไปนะเอาที่อยู่นี้ไปนะ
ไปให้ใครก็ได้แล้วมาช่วยหน่อย
คุณผู้ชมครับจนจดหมายนี้ไปถึงมือนะฮะ
กำนันคนหนึ่งแล้วก็มาช่วยได้จริง
นี่ในจดหมายบอกว่าให้มาหลังเก้าโมงเช้านะทำไมอะ
ลูกชายลูกสาวไปขายของนะครับแล้วจะกลับมาห้าโมงเย็น
ช่วยออกมาได้ฮะช่วยออกมาได้ล่าสุดนะครับ
ตอนนี้คือครอบครัวของทั้งเฮียโตกับเจ๊ติ๋มเนี่ย

วันนี้ทีมข่าวไปคุยกับเฮียโตเฮียโต
ยันว่าทุกอย่างเป็นความจริงครับคุณผู้ชม พ่อพูดเองแล้วเป็นความจริง คนที่บงการจะฮุบสมบัติคือพ่อตาและแม่ยายผมไม่ได้พูดนะเฮียโตพูด นะครับแล้วให้ลูกสะใภ้เนี่ยดำเนินการ
ซึ่งลูกชายของเขาเนี่ยเป็นคนหัวอ่อน
เดิมทีครอบครัวของลูกสะพ้ายเนี่ยไม่ได้มีฐานะนะ

ซึ่งหากลูกชายมาเป็นพยานจะยกโทษให้ลูกชายนะ

และอยากให้รู้ว่าสาเหตุที่ทำให้แม่ตายเนี่ยคืออะไรกันแน่
ส่วนเรื่องยาพิษมั่นใจว่าผสมมาในข้าวให้กิน
เพราะผมร่วงขนร่วงร่างกายอ่อนเพลีย
เขาต้องเอาอาหารที่ผสมยาพิษใส่ถุงเล็ก

เป็นถังขยะที่เตรียมเอาไว้นะครับ
จากนั้นก็ถ่ายทับเพื่อไม่ให้รู้ว่าเอาข้าวทิ้งซะแล้วคุณผู้ชม นะฮะ
ส่วนที่ถูกมองว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวทหรือเปล่า
คุณเฮียโตเนี่ยเขายืนยันว่ารู้ตัวดีทุกอย่าง
แต่ที่ทำน่ะแกล้งบ้าครับฟังเฮียโตหน่อยฮะ พ่อตาแม่ยายมัน
ตัวระบงการร้ายเลยต้องการทรัพย์สมบัติผมยุยงลูกผม ลูกผมเป็นคนที่ไม่พูดไม่จาเป็นคนอ่อนน้อมกลายเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเมียบงการหมดเลย

ก็บีบปากเมียผมทั้งผม
ฉีดเข้าไปในคอแล้วสำนึกได้ว่า
มึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้แม่ตายแล้วให้คนอื่นเขาบงการมึง

ผมเป็นคนไม่ใช่เป็นสัตว์คุณเลี้ยงผมยิ่งกว่าสัตว์

นี่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่ละครไม่ใช่นิยาย
พลตำรวจตรีณเรวิทสุคลทวิทย์ครับ
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเทราระบุว่า

เมื่อปี สองพันหกสิบสาม ต้องใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ตอนนั้นย้อนไปเนี่ยมีการเคลื่อนย้ายศพนะครับ
ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ก็มีการเก็บหลักฐาน
ก็ไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าเป็นการฆาตกรรม ต้องไปดูจุดที่ผูกคอเนี่ยว่ามันมีความเป็นไปได้ขนาดไหนส่วนในกระเพาะอาหารของผู้ตายเนี่ยพบสารตกค้างเป็นสารจำพวกยารักษาโรคซึมเศร้า
ซึ่งเฮียโตเนี่ยเคยมาแจ้งความแล้วสองครั้งแต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อครับคุณผู้ชมครับ
สถานที่นะฮะที่เกี่ยวข้องกับที่เกิดเหตุก็คือบ้านเฮียโตบ้านพ่อแม่ของลูกสะพ้าย
อยู่ที่อำเภอเมืองแล้วก็บ้านพักของลูกชาย
ซึ่งเป็นจุดสำคัญก็คือร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าของพ่อและแม่นะครับของลูกสะพ้าย
หลังบ้านเนี่ยก็คือสถานที่ที่เฮียโตบอกว่าถูกขังไว้ที่นี่นั่นแหละ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาครับ
เอาหมายค้นไปตรวจค้นที่บ้านพ่อแม่ของลูกสะพ้ายนะครับ
ที่บอกไปเฮียโตถูกขังที่นี่พอไปถึงมีคนอยู่ในบ้านเดินวนไปวนมานะครับ
เรียกแล้วก็นะครับไม่แสดงตัว พ่อแม่ของลูกสะพ้ายที่อยู่ในบ้านนะครับ
คนเฝ้าบ้านเนี่ยเป็นผู้ชายสามคนผู้หญิงหนึ่งคน
ผู้หญิงในแต่งกายมิดชิดใส่หมวกปิดบังใบหน้าแล้วก็สวมเสื้อแขนยาว
ส่วนผู้ชายหนึ่งคนถ่ายคลิปนักข่าวถ่ายคลิปตำรวจนี่นี่นี่ปิดบังใบหน้าอยู่
ขณะที่ทีมข่าวได้คุยกับผู้ชายที่ถ่ายคลิปทราบว่าเขาเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะครับ
คือมีผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไปจ้างวันละ สองพัน ไปเฝ้าบ้านให้หน่อย นะครับ
บอกพี่กัดให้ว่าให้เฝ้าถึงสี่โมงเย็นแล้วเดี๋ยวจะจ่ายเงินให้ครับ
คุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดกรณีนี้คงต้องตามกันต่อฮะ ใช่ค่ะ
ก็รอตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรานะคะ ทำเรื่องนี้ให้กระจ่างเกิดอะไรขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ครับ ฮะ